วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความสามารถของเธอกับบทบาทใหม่ที่เธอเพิ่งจะได้รับเป็นครั้งแรก
น่าสนใจขนาดไหนเก่งขนาดไหนไปดูกันค่ะ

ก็ เราเรามาเพื่อที่จะเพื่อที่จะทำให้น้องๆรู้สึกว่า
การพูดภาษาอังกฤษมันไม่ใช่เป็นอะไรที่น่ากลัว

เพราะว่าจริงเท่าที่หนูสัมผัสคือทุกคนพูดได้อยู่แล้วค่ะ
เขาแค่แค่ พูด พูดพูดเบาแค่นี้
เพราะว่าเขารู้สึกแบบไม่กล้าอะไรอย่างเงี้ย
จริงตอนแรกคือไม่รู้ว่าเราจะต้องปฏิบัติยังไงค่ะ
แต่ว่าด้วยด้วยมีทีมที่
เขาก็เลยพอที่จะช่วยย่าได้

ค่ะ Help me! Help me! Oh, help me!

น้องแบบอ่านออกได้ทั้งหมดได้หมดเลย
แค่แค่ไม่กล้าที่จะพูดแค่นั้นเอง
เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ต้องยืนบนเวที
แล้วอ่านหนังสือนิทานให้เด็กฟัง

คือวันนี้เรามีเรามีความตั้งใจ ที่
จะทำให้น้องๆ รู้สึกว่าภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยากค่ะ
ด้วยการที่สมุยเป็นเป็นพื้นที่ที่มีนักท่องเที่ยวเยอะ
คือในอนาคตยังไงน้องๆเขาก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว

อยากให้น้องๆได้เรียนภาษาอังกฤษมากขึ้น
มันไม่ได้สายเกินไปที่จะเรียนเรียนรู้อะไรก็ตามค่ะ

คนที่มีอายุจะเรียนภาษาใหม่ไม่ได้

หนูเชื่อว่าถ้าถ้าคุณเจอคน

หรือไม่ก็อยู่ในสังคมที่มันต้องใช้จริงอะค่ะ

ภาษาอังกฤษเป็นภาษาที่ใช้แบบทั่วโลกค่ะ ถ้า
ถ้าเราพูดได้มันก็จะดีสำหรับเราอยู่แล้ว

เป็นภาษาที่ที่เรียนง่ายพอสมควร
ถ้าพูดภาษาไทยได้ต้องพูดภาษาอังกฤษได้

ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่กำลังเรียนภาษาใหม่กันอยู่นะคะ
ต่อไปเราต้องเรียกว่าคุณครูยาย่าแล้วนะ